เวลาไปซื้อของต้องระวังเลยนะ
กระเป๋าของเราเอามาไว้แบบข้างหน้า

และที่จะให้ดูต่อไปนี้นะสังเกตให้ดีเลย
ผู้หญิงเสื้อคลุมน้ำเงินทั้งบังทั้งเบียด
และสุดท้ายฉกกระเป๋าไปค่ะ
อาริยากำลังจ้องอยู่แล้วถามว่าไอ้ไหนนะช่วงไหนที่เขาล้วงกันไป
นี่ขนาดว่านั่งเพ่งดูเนี่ยยังดูไม่ทันยังดูไม่รู้เลย
แล้วเจ้าตัวที่เป็นผู้เสียหายเสื้อแขนยาวสีครีมนี่ก็ไม่รู้ตัวนะ
คุณเวลามิจฉาชีพทำงานทำกันเร็ว

ยิ่งตอนคนเยอะเบียดกันแบบนี้นะ
คุณดูสิผู้เสียหายคือใส่เสื้อครีมสีเนื้อแขนยาว
กำลังโฟกัสอยู่กับการเลือกกางเกงยีนถูกไหมมา
มาแล้วมิจฉาชีพเสื้อน้ำเงินนั่นน่ะที่แรกมาอยู่ฝั่งขวามือของผู้เสียหายก่อน
แล้วก็เบียดเหมือนกันฉันก็จะดูกางเกงเหมือนกันฉันก็จะดูกางเกงเหมือนกัน
ผู้เสียหายดูตัวไหนเขาก็เหมือนจะดูตัวนั้นเลย

เอื้อมมือผ่านหน้าผู้เสียหายไป
นี่คือมาใกล้มาใกล้แบบนี้ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นน่ะอ้าวอ้าวอ้าวอ้าวไปแล้ว

ยังจ้ะไม่ซื้อกางกงกางเกงอะไรเลยแต่ออกจากร้านเพราะเขาได้ในสิ่งที่เขาต้องการแล้วคือกระเป๋า

ใช่ไหมดูยังไม่ทันเลยนี่เป็นร้านขายกางเกงยีนแถวประตูน้ำนะคุณผู้ชม
เนี่ยค่ะเดินออกจากร้านไปหน้าตาเฉยเลยแล้วฝั่งผู้เสียหายพอเลือกกางเกงยีนได้กำลังจะจ่ายตังค์
เอ้า เงินในกระเป๋าหายไปเลยค่ะทีนี้ ก็เลยเอาภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยนะมาโพสต์เตือนภัย
เขาไปโพสต์ในกลุ่มกูรูประตูน้ำจะเตือนภัยพ่อค้าแม่ค้าด้วยกันแหละ
เธอบอกว่าตอนนั้นน่ะ ก็คิดว่าผู้หญิงเสื้อน้ำเงินน่ะมาจะเบียดเบียดเบียดเพื่อเลือกซื้อสินค้าจะดูของไง
แต่ที่ไหนได้แอบมาล้วงกระเป๋าเอาเงินเธอไป
ปกตินะเธอไม่ได้ใช้กระเป๋าใบนี้นี่เธอเพิ่งเปลี่ยนกระเป๋าใบใหม่โดนเลยค่ะ
ทีนี้พอเอาคลิปมาโพสต์ปรากฏว่าไม่ใช่เธอคนเดียวนะที่โดนคือหลายคนมาบอกว่าเฮ้ย
ฉันก็โดนเหมือนกันตอนนั้นเนี่ยดีนะที่ซื้อของไปก่อนเหลือเงิน สามพัน ก็เลยโดนแค่นั้น
โอ้โหเดี๋ยวนะ สามพัน ก็เงินก็ถือว่าเยอะเหมือน กันนะคะคุณผู้ชมแล้วก็เตือนพ่อค้าแม่ค้าด้วยครับ
เวลาไปซื้อของที่ไหนอย่าลืมนะคุณผู้ชมจะเอากระเป๋าสะพายโดยเฉพาะคุณผู้หญิงอะ
บางทีสะพายไปข้างหลังสะพายไปข้างๆไม่ได้เลยนะต้องเอามาไว้ข้างหน้าเอามาเป็นกระเป๋าคาดอกเลยก็ยิ่ง ดีอะค่ะครับ
อันนี้จะปลอดภัยกว่านะคะ ใช่ค่ะ กระเป๋าเราอย่าให้เป็นของเขาไปนะฮะ